ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีที่เมื่อวานนี้มีนักเรียนอาชีวะ
ยิงนักเรียนอาชีวะสถาบันคู่อริจนเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะฮะ
อ่าซึ่งตำรวจจับกลุ่มได้สามคนนะครับค่ะ
สามคนนี้อายุสิบเจ็ดปีนะฮะเป็นผู้ชายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแยกไฟแดงพุทธมนตรสายสอง
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ที่จับได้เนี่ยทั้งสามคนรวมทั้งคนที่เป็นคนยิง
อืมอ่าก็สารภาพหมดนั่นแหละบอกต้องพกปืนเอาไว้ไปเรียนด้วย
เพราะว่าผมก็เคยถูกยิงมาก่อนค่ะอ่ากำลังจะนั่งรถเมย์กลับบ้านกัน
คู่อริขี่มอเตอร์ไซค์มาห้าคันขี่มาประกบรถเมย์แล้วจะวิ่งขึ้นมา
ตอนที่รถจอดติดไฟแดง เห็นมีปืนมีมีดมาด้วย
ผมเลยยิงสวนไปหนึ่งนัด ตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าโดยเจตนา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แต่วันนี้ทั้งสามคนปฏิเสธข้อหานะครับ
บอกว่าไม่ใช่ข้อหามันแรงไปเพราะพวกเขาป้องกันตัว
คดีนี้อยู่ที่สอนอหลักสองนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ที่สอนอหลักสองตั้งแต่เช้านะฮะ
ก็มีครอบครัวมีเพื่อนของกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสามคนที่เป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
อยู่ชั้นปวชปีหนึ่งเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง มาเยี่ยมนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับก็ไปคุยกับแม่ของผู้ที่เป็นคนยิงนะฮะ
นักเรียนอาชีวะวัยสิบเจ็ดปีซึ่งแม่บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษไปยังครอบครัวผู้สูญเสีย
แล้วก็อยากให้เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่นะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็เป็นแม่เหมือนกัน
ฝ่ายนั้นเสียชีวิตลูกชายฝ่ายนี้ลูกชายก็ต้องถูกจับดำเนินคดีติดคุก
แม่บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเคยถูกคู่อริต่างสถาบันยิงจนบาดเจ็บมาแล้ว
ให้ลูกออกจากโรงเรียนอาชีวะไปแล้วนะ แต่ลูก ขอกลับไปเรียนเหมือนเดิม
แล้วยืนยันว่าจะตั้งใจเรียนจะไม่มีเรื่องมีราวอีกแต่ก็มาก่อเหตุเกิดขึ้นจนได้
ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อเย็นวานนี้ยังถามลูกอยู่ว่าที่จะกลับบ้านถึงไหนแล้ว
โทรไปถามวางสายกันไปไม่ถึงชั่วโมงลูกโทรกลับมาแต่โทรกลับมาบอกว่าแม่ช่วยด้วยถูกจับ
โทรตลอดเพราะว่าช่วงถ้าโรงเรียนลูกใกล้จะ
ประมาณสองโมงนี่แม่จะเช็คตลอดว่าถึงไหนแล้ว
อยู่จุดไหนจุดไหนอะไรอย่างเงี้ย ก่อนนั้นก็คุยกันไหมคะ คุยคุยกัน
ตลอดบอกว่าหนูอยู่บนรถแล้วแม่หนูใกล้จะถึงแล้วอีกแค่
ไม่เท่าไหร่หรอกแม่สักพักนึงเขาก็
โทรไปบอกว่าหนูโดนจับ
ปืนแต่ไม่รู้ว่า
ไปยิงเขาแม่ก็ไม่รู้จนมาถึง

ว่าไปยิงเขาปกติอยู่ด้วยกันตลอดก็อยู่ด้วยกัน

ก็ไปด้วยกัน ก็ยังเป็นเด็กก็คือใน

ก็ยังแต่ถ้าเกิดไปอยู่ใน

เขาแม่ก็รู้แต่ก็เป็นคนอารมณ์ร้อน
ตอนไปรับน้องที่โรงเรียนก็คือแบบ

ไปหมดก็นั่งอยู่พักหนึ่ง

บ้าน แล้วก็ ไปบอกพ่อว่าพ่อลูกเรา โดนจับ
ปืนก็ไม่รู้ว่าได้ยินเขา

โทรไปบอกว่าแม่มาช่วยหนูหน่อยเราก็รู้สึกผิดนะ
ลูกเราไปทำเขาเขารู้สึกผิด
คือว่าไม่น่าไม่น่าจะเกิดแบบนี้คือน่า
ถ้าใจเย็นกว่านี้ก็คงไม่นั่นเหตุก็คงไม่เกิด
หรือว่าถ้าทางนู้นไม่ทางนู้นไม่นั่นมาเหตุก็คงไม่เกิด
เสียใจที่ลูกเราไปทำ

ถ้าลูกมาขอเรียนอาชีวะเรียนช่างเนี่ยท่านความรู้สึกแรกท่านรู้สึกยังไง
ความจริงเด็กที่เขาตั้งใจเรียนก็มีเยอะสถาบันเขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะฮะ
เพื่อนสนิทของผู้ต้องหานะครับที่ยิงเขาเสียชีวิตเนี่ยนะ บอกว่าเป็นเพื่อนเรียนกันมาตั้งแต่มัธยม
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเพื่อนเนี่ยยอมรับว่าเพื่อนเคยเกเร
แต่ตอนนี้เพื่อนกลับตัวเป็นคนดีแล้ว จากการที่คุยกับเพื่อน
เพื่อนเล่าให้ฟังว่าขณะเกิดเหตุนั่งรถเมย์จะกลับบ้าน
แต่ฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละกรูขึ้นมาจะทำร้าย
ก็เลยต้องยิงออกไปเพื่อป้องกันตัวเลยอยากให้สังคมฟังความทั้งสองฝ่าย
ปกติแต่ไปเจอพวกที่เขามาทำพอดีแล้วเขาก็ลงเล่นเพื่อนผมเลย
เสียใจครับ ก็รู้ว่าเพื่อนผิดเหมือนกันที่พกตัวแต่ว่า
อยากให้มองสองฝ่ายว่าฝั่งนู้นมันก็ผิดเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าไม่เล่นเพื่อนผมเพื่อนผมก็กลับบ้านปกติ
มันก็ไม่คิดจะเอามายิงใครก่อนอยู่แล้วไม่รู้จัก
เพิ่งเจอกันก็วันที่มีเรื่องก็วันแรก
เพิ่งเจอกันเหมือนพวกนั้นจะมาร่องหาใครสักคน
ไม่ก็สักโรงเรียนแต่มาเจอพวกเพื่อนผม
ก็เข้ามาหาเรื่องเลยใช่
โดยที่ไม่ได้ถามว่าเป็นคู่อลิหรือเปล่าหรือเคยเจอหน้ากันไหมอะไรอย่างนี้
เสียใจกันทุกคนครับ แต่มันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้อยู่ดี
ส่วนในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะหลังจากที่สหวิชาชีพได้สอบปากคำสามผู้ต้องหาแล้ว
พนักงานสอบสวนนำตัวทั้งหมดส่งสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
พันตำรวจโทสมชายนาคสะอิ้งศาสตร์รองผู้กำกับการสอบสวนสนหลักสองบอกว่า
สอบปากคำผู้ต้องหาแล้วผู้ต้องหาทั้งหมดปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในชั้นสอบสวนนะคะ
คือทั้งหมดบอกว่าเดี๋ยวขอให้การในชั้นศาลอย่างเดียว แต่ตำรวจก็แจ้งสามข้อหา อืม
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ไม่เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ

แล้วก็นำตัวส่งสารเยาวชนและครอบครัวกลาง

ก็พนักงานสอบสวนควบคุมตัวได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็ต้องส่งตัวให้ศาลแล้วก็ส่งต่อไปสถานพินิษฐ์ต่อ
ระหว่างที่ตำรวจเตรียมนำตัวทั้งหมดไปศาลเนี่ยครับ
มีพ่อของหนึ่งในผู้ต้องหา
พอรับทราบข้อกล่าวหาจากตำรวจแล้วคือทำใจไม่ได้

คือพ่อก็บอกว่าลูกไม่ได้เจตนาฆ่าคนตาย
ตามที่ถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
เหมือนกับข้อหามันหนักไปแรงไปอะค่ะ
พ่อบอกว่าลูกเนี่ยป้องกันตัว
เพราะฝ่ายตรงกันข้ามวิ่งขึ้นมาบนรถก่อน

แล้วกลุ่มลูกก็เลยต้องใช้ปืนเพื่อป้องกันตัว
เนี่ยไปดูจังหวะตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ เด็กมันจะมีความคิดอะไรช่วงจังหวะนั้น ไม่มีใครคิดถึงหรอกครับช่วงจังหวะ
ที่มันจวนตัวกัน ทหารหมดปืนทหารไม่มีปืน ยังชักดาบออกมาแทงคู่ต่อสู้เลย
พี่ขอร้องด้วยนะ อย่าเจตนานะครับพี่
อยากจะลูกผมมันไม่ได้เจตนากันหรอก
คำอื่นทุกคำนะผมไม่พูด พูดไปเลย
อย่าเจตนานี้พี่ครับผมขอร้องเถอะมัน
เด็กไปเรียนกลับบ้านอยู่บนรถเมย์ อยู่บนรถเมย์
แล้วมาเจอเขามาจากไหนเขายังไม่เขาเขายังไม่เปิดเรียนเลย
คืออย่างที่พ่อทางฝั่งของผู้ต้องหาบอก
เด็กไปเรียนกลับบ้านอยู่บนรถเมย์เนี่ย
แต่พ่อก็ต้องอย่าลืมว่าทางฝั่งของลูกพ่อเนี่ยมีปืน

แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องยอมรับว่า
เขาก็ตามรถเมย์ไปแล้วก็จะวิ่งขึ้นไปเหมือนกัน
คือมีคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าฝั่งของผู้ตายเนี่ยคือวิ่งขึ้นรถเมย์ไป อืม
คือทีมข่าวของเราไปคุยกับพนักงานร้านขายเฟอร์นิเจอร์ค่ะ

นายวีรพลผู้พวงอายุยี่สิบเอ็ดปีเขาเล่าให้ฟัง ว่ากำลังขับรถไปส่งของ
แล้วจอดรถติดไฟแดงอยู่พร้อมกับกลุ่มผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็เห็นว่ารถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้เสียชีวิตมากันห้าคัน
แล้วก็ขี่ประกบรถเมย์สายหนึ่งสองสามซึ่งกลุ่มผู้ต้องหานั่งอยู่บนรถเมย์
แล้วพอจอดติดไฟแดงที่สี่แยกพร้อมกันเนี่ยนะคะ
กลุ่มผู้เสียชีวิตลงจากรถจักรยานยนต์แล้วกรูกันขึ้นไปบนรถเมล์ ครับ
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
กลุ่มของผู้เสียชีวิตก็วิ่งลงมาจากรถเมย์นะคะ
ขึ้นรถจักรยานยนต์แต่ตัวผู้ตายเนี่ยไปไม่ไหว
หล่นจากรถแล้วก็เสียชีวิตทันที
ทั้งสามคนบนรถเมย์ก็วิ่งลงจากรถเมย์
ขึ้นรถแท็กซี่ที่ขับตามหลังมาค่ะ
อยู่ห่างออกไปสักประมาณห้าสิบเมตร
แล้วสุดท้ายตำรวจก็จับตัวได้ในที่สุดอันนี้คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
เขามีถืออาวุธถือมีดกันทั้งสองฝั่งไหมคะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งถือมีด

ตกใจเหมือนกันนะครับ เห็นถือมีดกันทุกคนเลย
ขณะที่ผู้เสียชีวิตนะครับก็เป็น นักเรียนของอีกสถาบันหนึ่งนะฮะ
อายุสิบเจ็ดปีเหมือนกันนะครับอ่าวันนี้ญาติก็ไปรับศพที่โรงพยาบาล
สุริราชนะครับบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าแล้วฮะ
โดยเฉพาะคุณยายเนี่ยโอ้โหเห็นศพหลานนี่ทำใจไม่ได้
ร้องไห้ตลอดเวลา คือเป็นลมเลยนะฮะ
หลังจากเห็นศพหลานเนี่ยนะครับทางครอบครัวก็จะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล
วัดซองพลูอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ส่วนเรื่องชาปนกิจก็เดี๋ยวจะปรึกษากันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามา เยอะ ค่ะ
ท่านก็บอกว่าคือก็ไม่ได้โทษสถาบัน
หรือบอกว่าสถาบันทางด้านอาชีวะไม่ดีหรอก บางทีก็เชื่อว่าลูกเราเป็นคนดีไม่เกเร
แต่ก็ไม่กล้าให้ไปเรียนกลัวจะโดนลูกหลงอะไรอย่างนี้ก็มี ครับ ค่ะ